ไปตามเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ

ก็จะมีการฝึกซ้อมในเป็นวันที่สองด้วยนะครับ
ทางเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิต
ก็มีการออกมาเปิดใจด้วยนะครับว่า
ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาจะเล่น
ในฟุตบอลรายการชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็จะได้เล่นร่วมกับรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นชนาทิพย์ธีรทรหรือว่าธีรศิลป์นะครับ
ซึ่งตัวเขาเองก็รอคอยที่จะได้เล่นร่วมกันนะครับ ก็เดินทางมาสมทบกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับก็กล่าวหลังการฝึกซ้อมว่า
ตอนนี้นะครับว่าเขาเองก็มีความตั้งใจเต็มที่ในทุกๆเกมที่จะต้องการที่จะลงเล่น
แล้วก็เพื่อตอบแทนแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เคียงข้างเขามาเสมอนะครับ

ที่จะได้ร่วมเล่นกับรุ่นพี่ในหลายคนไม่ว่าจะเป็นชนะทิ
แล้วก็อดใจรอที่จะร่วมงานกับทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจนะครับคิดว่าการฝึกซ้อมที่ผ่านมาทำให้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ทั้งในสนามและก็นอกสนาม

ชิงแชมป์อาเซียนครั้งแรกของเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้แชมป์ในรายการนี้นะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจครับที่ มีโอกาสได้ติดทีมชาติครับแล้วก็ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนี้ครับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับสำหรับผมก็ ในมุมมองผมก็แตกต่างเพราะว่า เห็นเคยเห็นรุ่นพี่เขาประสบความสำเร็จได้แชมป์มาเราก็อยากมีฟิลอยากจะสัมผัส
เหมือนกันครับ ได้มาเรียนรู้ เทคนิคสไตล์ของผู้พี่แต่ละคนครับ แล้วก็น้องๆด้วยแล้วก็
ก็จะได้นำไปปรับใช้แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับถ้ามีโอกาสก็
จะทำให้เต็มที่เพราะก็อยากจะนำแชมป์กลับประเทศไทยครับ

ไม่ว่าจะเป็นวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญจากชมบุรีเอฟซี
วีรเทพป้อมพันธ์ของเมืองทองยูไนเต็ดกิจสดากาแมนของชมบุรีเอฟซี
โจทานเข็มดี ปากาหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจากโอบีโอเดนเซน
จากหลีกของเดนมาร์กนะครับแล้วก็รวมไปถึงเจนพบโพขี่เนี่ยก็
เป็นนักเตะที่ติดทีมชาติไทยในชุดอาเซียนเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
โดยวรชิตแล้วก็วิรเทพเองเนี่ยเคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ
ใน สามสิบเก้า คนที่เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่ประเทศยูเออีนะครับ
แต่ไม่ติดในยี่สิบสามคนสุดท้ายนะครับ